คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ

ที่ศรีสะเกดมีอุบัติเหตุรถพ่วงสิบแปดล้อพุ่งชนรถกระบะกลางสี่แยกไฟแดง
ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคนนะครับ
ผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บทั้งหมดเป็นพี่น้องกันนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กู้ภัยนำอุปกรณ์เข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บสามคนหลังเกิดอุบัติเหตุบนถนนสายโชคชัยเดชอุดมตำบลนิคมพัฒนาอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ จุดเกิดเหตุอยู่สี่แยกไฟแดงโคกตาลพบรถพ่วงสิบแปดล้อชนกับรถกระบะสี่ประตูสภาพรถพังยับเยิน จากการตรวจสอบพบว่าทั้งสามคนได้รับบาดเจ็บสาหัสติดภายในกู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลขุขัน
ต่อมาพบว่านางจันทีวงพินิษฐ์อายุหกสิบสองปี
และนายจันทาดวงสินอายุหกสิบสี่ปี

ส่วนนายสุพีดวงศิลป์อายุห้าสิบเก้าปี

ตะบนปลือใหญ่อาการสาหัส
ถูกส่งต่อไปโรงพยาบาลศรีสเกต
สอบสวนคนขับรถพ่วง สิบแปด ล้อทราบว่า
เหตุขับรถมาจากอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา มุ่งหน้าไปส่งของที่จังหวัดอุบลราชธานีพอมาถึงสี่แยกจุดเกิดเหตุก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น ตอนตอนที่ผมวิ่งมานี่ตอนที่หอดไฟแดงมันมันในไฟแดงนะครับ แล้วพอผมถึงเสร็จแล้วมันแดงผมก็เลยเบรกนะครับ พอดีทางฟังทางคุณนะผมเขากับนันนาทีเช้าแต่นี้ผมผมกับบุหูนะครับว่าตรงของนั้นเพราะว่าวันนี้กันพอจังหวะผมเบรกแล้วรถมันสไลด์ไปส้นเขานะครับ ตำรวจรอให้ผู้บาดเจ็บอาการดีขึ้น

และเตรียมตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ที่จังหวัดสมุทรปราการกู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทาง

ตรวจสุขภาพของโรงพยาบาลและพยาบาลประจำรถอีกสองคน

หลังเกิดอุบัติเหตุชนกับรถบรรทุกหกล้อ
และรถกระบะบริเวณสะพานข้ามคลองบางปลา
ถนนเทพารักษ์ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ

จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บทั้งสามคน
กำลังนำรถออกตรวจสุขภาพที่บริษัทแห่งหนึ่งในย่านเคหาบางพลี

พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถบรรทุกคันหน้าเบรกกระทันหัน
เหยียบเบรกแต่ฝนตกถนนลื่น
ทำให้รถตรวจสุขภาพพุ่งชนท้ายรถบรรทุกอย่างจัง
อุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถกระบะ

ในพื้นที่ตำบลกำแพงแสนอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ทำให้นักเรียนชั้นม หก คนขับขี่รถจักรยานยนต์
ได้รับบาดเจ็บสาหัสนอนอยู่ใต้ท้องรถกระบะคู่กรณี
ตำรวจสอบสวนทราบว่ารถกระบะกำลังมุ่งหน้าจังหวัดกาญจนบุรี
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุเลี้ยวกลับรถ
ทำให้ผู้บาดเจ็บขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังมาเบรกไม่ทัน
พุ่งชนจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ปิดท้ายที่จังหวัดราชบุรีตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์พ่วงข้างตกคูน้ำข้างทางถนนเพชรเกษมหมู่เจ็ด
ตำบลสามเรือนอำเภอเมืองราชบุรี
ภายในคูน้ำพบรถจักรยานยนต์พ่วงข้างอยู่ในสภาพพังเสียหาย
ข้าวสารและของใช้ตกกระจัดกระจาย
ใกล้กันพบนางสาวธารพรศรีนาคอายุหกสิบสามปี
แม่ค้าร้านขายของชำนอนเสียชีวิตอยู่ในคูน้ำ
ตำรวจสอบสวนคาดว่าผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ไปซื้อของที่ตลาดราชบุรีเพื่อนำมาขายในหมู่บ้าน
แต่ขณะขี่รถย้อนสอนมาตามเส้นทางเพื่อกลับเข้าหมู่บ้าน
หักหลบรถที่วิ่งสวนมาจึงเสียหลักพุ่งลงตกคูน้ำเสียชีวิต